ส่วนเรื่องนี้ค่ะเราเคยเล่าไปนะคะกรณีคุณแม่ท่านหนึ่งอายุ
ลูกสาวคนเล็กเสียชีวิตลูกสาวทำประกันเอาไว้สามกรมทัน
แล้วก็ให้คุณแม่เป็นผู้รับผลประโยชน์
แต่ปรากฏว่ามีลูกชายของแม่เนี่ยมาบอกกับแม่ว่าเดี๋ยวจัดการให้หมดเลย
เงินที่ได้จากประกันเนี่ยพาแม่ไปธนาคาร
หลอกให้แม่เซ็นเอกสารบอกว่าแม่ต้องเปิดบัญชีธนาคารนะ
เวลาบริษัทประกันเขาจ่ายเงินจะได้เข้าบัญชีนี้ได้
แม่ก็ไม่รู้ว่าให้เซ็นอะไรแม่ก็เซ็นปรากฏว่า
หลอกให้แม่เซ็นเบิกเงินจากประกันล้านกว่าบาทหมดเลย

แล้วเนี่ยค่ะมีภาพจากกล้องวงจรปิดในธนาคารที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
เห็นภาพชัดเจนค่ะนายมนตรีกาญจนมณีอายุห้าสิบหกปี
หลอกแม่ค่ะนางฟื้นกาญจนมณีอายุแปดสิบแปดปีให้ถอนเงินในบัญชีกว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท
เมื่อสิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจากที่ทางตัวแทนบริษัทประกันนำเช็คมาขึ้นเงิน
นายมนตรีลูกชายเนี่ยนะอ้างกับแม่ว่าเดี๋ยวจะพาแม่ไปเปิดบัญชีนะ
เวลาบริษัทประกันเขาให้เช็คมาก็จะได้ใส่บัญชีนี้
แม่จะได้ถอนเงินออกมาใช้ได้แม่ก็ไม่รู้
ลูกชายให้เซ็นเอกสารอะไรแม่ก็เซ็นนึกว่าเซ็นเปิดบัญชี
กลายเป็นว่าลูกชายหลอกให้เซ็นถอนเงิน
แล้วในภาพจากกล้องวงจรปิดนี้นะคะจะเห็นว่า มีผู้จัดการภาคอาวุโสบริษัทประกัน
ตัวแทนประกันอยู่ในเหตุการณ์ด้วยดังนั้นก็เกิดคำถามว่า
ทางบริษัทประกันเนี่ยสองคนนี้ทางผู้จัดการทางตัวแทนเนี่ย
รู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่า คือถอนเงินเสร็จ เนี่ยนะอ๋อ ครับ
มนตรีก็ไม่บอกอะไรแม่เลยพาแม่ส่งกลับบ้าน
โอ้โหแล้วแม่อายุแปดสิบแปดแล้ว แปดสิบแปดแล้วอะ ย้อนกลับไปให้ดูนะคะ
เรื่องราวของเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไปนะคะ
คือลูกสาวคนเล็กของยายฟื้นเสียชีวิตเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
ระหว่างที่จัดงานศพลูกสาวตัวแทนประกันมา
บอกยายฟื้นว่ายายฟื้นจะได้รับผลประโยชน์จากกรมทันประกันชีวิต
กรมทันนะแต่ไม่ได้บอกจำนวนเงิน
จากนั้นค่ะนายภัยบูลกาญจนมณีอายุห้าสิบแปดปี
ลูกชายอีกคนของยายฟื้นก็เป็นคนส่งเอกสารให้กับตัวแทนประกัน
พอได้เอกสารครบตัวแทนประกันหายไปเลย
แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยครับจนสิบหกพฤษภาคม
นายมนตรีลูกชายของยายฟื้นเนี่ยก็มาจากจังหวัดภูเก็ต
มารับยายฟื้นไปธนาคาร อืม อ้างว่าพาไปเปิดบัญชีธนาคาร
จะได้ส่งเงินให้สุดท้ายพอเงินเข้าบัญชียายฟื้น
มนตรีลูกชายหลอกให้ยายฟื้นผู้เป็นแม่เซ็นเอกสารถอนเลย
เงินเข้าปุ๊บถอนปั๊บอะค่ะ วันนั้นเลย
ใช่หนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาท ยายฟื้นไม่รู้ไงว่าเซ็นอะไรไป
ผ่านไปหนึ่งเดือนช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
นายภัยบูลลูกชายอีกคนน่ะนะคะ ก็โทรศัพท์ไปหาตัวแทนประกัน ครับ
ติดต่อไม่ได้แล้วอะคุณผู้ชมแต่สักพักนายมนตรี
ลูกชายคนที่หลอกแม่นะโทรมาเลยห้ามเลยห้ามโทรหาตัวแทนประกันอีกนะ
เขารำคาญไอ้เรื่องเงินกรมทันอะไรอะไม่ได้แล้ว
ทางบริษัทประกันแจ้งว่าน้องสาวที่เสียชีวิตไป
ทำประกันได้แค่สองเดือนดังนั้นเงินประกันอาจจะไม่ได้
หลอกแบบนี้เลยแล้วบอกคนในครอบครัวว่าอย่าโทรไปนะ
ไม่ต้องโทรไปบริษัทประกันอีกอย่างเงี้ย แต่ภัยบูลเนี่ย
คือคนที่ให้เอกสารกับตัวแทนประกันเพื่อให้ไปจัดการเรื่องราวตั้งแต่แรก
ภัยบูลก็เลยโทรถาม แล้วเรื่องมันเงียบหายไป
ใช่มนตรีมาขู่เลยว่าไม่ต้องโทร
ระหว่างเรื่องเงียบหายไปเนี่ยคือมนตรีพาแม่ไปเบิกเงินหมดแล้ว
เงินมันหมดแล้วอะค่ะ ทีเนี้ยค่ะพอขอดูเอกสารว่า
อ้าวแล้วทำไมแม่ไม่ได้เงินจากบริษัทประกันล่ะ นายมนตรีก็อ้างว่า
ผู้จัดการส่งมาให้ทางไลน์แล้ว แต่ลูกเนี่ยลบแชทไปแล้ว
โกหกแม่แบบเนี้ย อืม ส่งให้มนตรีหมดแล้ว
ลบแชทไปหมดแล้วก็เห็นว่ามันผิดปกติอะค่ะ
ทีนี้พอมาดูเอกสารอะไรเพิ่มเติมปรากฏว่าเจอเอกสารการถอนเงิน
แม่ก็เลยรู้ว่าลูกชายมาหลอก แม่ก็เลยไม่ไหวแม่บอกไม่ได้อะ
ลูกชายก็ลูกชายอะแต่ทำแบบนี้กับแม่แม่แจ้งความค่ะ อืม
แจ้งความกับตำรวจสิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาแม่บอกว่า
มนตรีลูกชายที่มาหลอกแม่เนี่ยนะเอาตังค์มาคืนแม่ทุกบาททุกสตางค์
เอามาคืนให้หมดแล้วก็มามอบตัวเถอะถ้าไม่ทำตามนี้
แม่บอกว่าไม่ต้องมาคุยอะไรกันอีกยืนยันว่าวันที่นายมนตรีพาแม่ไปธนาคารนะคะ
ไม่รู้เรื่องเลยคือเขาให้เซ็นอะไรแม่ก็เซ็นอะ
สิบกว่าแล้วอะก็ลูกบอกให้เปิดบัญชีให้เซ็นเอกสาร

มาถึงเอาบัญชีมาถึงให้จดชื่อจดชื่อจด
พาจอดปักเดียวไปตามนู้นตามนี้ก็ไม่ตามเลยไม่คุยเลย
แต่ก็นั่นทำแบบนี้ไม่เอาป้าไม่เอาไม่ยุ่ง
ลำพังนายมนตรี ลูกชายที่เข้ามาเจ้ากี้เจ้าการเรื่อง
เงินประกันที่จะได้ให้กับแม่ ทำคนเดียวจะได้หรือเปล่า
เพราะว่ายังไงมันก็ต้องมีบริษัทประกันที่เขาเอาเงินมาให้เอาเช็คมาจ่ายเนี่ยนะครับ
แล้วในภาพกล้องวงจรปิดก็เห็นว่ามีตัวแทนของบริษัทประกันไปที่ธนาคารในวันนั้นด้วย
ใช่ค่ะนะครับนายภัยบูลที่เป็นลูกชายของแม่ที่ว่า
เขาให้เอกสารอะไรติดต่อกับบริษัทประกันตั้งแต่แรกแล้วก็เงียบหายไปเนี่ย
ตั้งข้อสังเกตว่าผู้จัดการภาคอาวุโสบริษัทประกันชีวิตแห่งนี้
ที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิดที่ธนาคารกับพวกนะ
ที่ไปกับน้องชายคือนายบนตรีที่พาแม่ไปในวันนั้นเนี่ย
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่เพราะว่ามีพฤติกรรม
มีหลักฐานค่อนข้างแน่ชัดว่าร่วมมือกันเพราะพอเบิกเงินเสร็จแล้วนะ
จะเห็นว่าซองเงินที่ถอนมาเนี่ย

พนักงานสอบสวนได้ติดต่อไปยัง
ผู้จัดการภาคอาวุโสบริษัทประกัน

ซึ่งเขาก็ชี้แจงเบื้องต้นบอกว่า
เขาไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวอะไรด้วย
วันนั้นเขามาก็คือมาช่วยบริการลูกค้าในการเคลมเงินประกันกับบริษัทเท่านั้น
ส่วนเงินที่นายมนตรีเอาไปเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งสิ้น
เราก็ได้สอบถามนะ ว่าอ้าวแล้วทำไม ต้องไปติดต่อเรื่องเงินประกันชีวิต
ที่แม่ของผู้ทำประกันที่เขาเสียชีวิตจะได้ผ่านนายมนตรีล่ะ
ไม่ติดต่อแม่โดยตรงล่ะหรือว่านายภัยบูลที่ให้เอกสารตั้งแต่แรก
ตัวแทนประกันชีวิตคนนี้นะครับที่เป็นผู้จัดการภาคอาวุโสของบริษัท
บอกว่าก็นายมนตรีเป็นคนมายื่นเอกสาร ให้กับเขา
แล้วก็ติดต่อประสานงานเรื่องเคลมเงินประกันกันอยู่ตลอด
รวมทั้งนายมนตรีกำชับว่าเรื่องนี้ให้ติดต่อผ่านเขาคนเดียวเท่านั้น
ส่วนเรื่องที่จะถูกออกหมายจับในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์
หรือว่าจะข้อหาอะไรก็แล้วแต่เขาก็พร้อมไปพบพนักงานสอบสวน

เป็นตัวแทนตัวแทนของของของผู้ตายไอ้ผมมันเป็น
ระดับผู้จัดการภาคอาวุโสเนี่ยเพียงแต่

ยอมเดินทางไปช่วยบริการเท่านั้นเองเพราะว่า

ทางสำนักงานคปภตรวจสอบรายชื่อตัวแทนประกันชีวิตที่เข้าไปเกี่ยวข้องสามคน
ตอนนี้รู้ชื่อรู้บริษัทต้นสังกัดแล้ว
แล้วก็ได้รับแจ้งจากบริษัทต้นสังกัดว่า
สั่งพักงานชั่วคราวตัวแทนประกันชีวิตทั้งสามคนนี้แล้ว
ตรวจสอบอยู่ค่ะถ้าพบว่าตัวแทนประกันชีวิตทำผิด
ก็จะเพิกถอนใบอนุญาตทันทีแล้วก็ต้องดำเนินการทางกฎหมายในส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องนะคะ
เดี๋ยววันอังคารสิบสามสิงหาคมนี้ทางพนักงานสอบสวน
ยื่นคำร้องต่อสารออกหมายจับนายมนตรีลูกชายแม่นะคะ
แล้วก็ออกหมายจับตัวแทนประกันทั้งสามคนด้วยค่ะ
ข้อหาร่วมกันลักทรัพย์